คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงค่ะอายุยี่สิบเอ็ดนะคะถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายคือเขาก็เลิกกันไปแล้ว
ฝ่ายหญิงหนีไปอยู่บ้านพ่อแม่แต่ฝ่ายอดีตสามีตามไปไปทำร้ายร่างกายไปขู่ฆ่ายกครัวจนพี่สาวของฝ่ายหญิงเขาทนไม่ไหว
ก็เลยต้องโพสต์เฟซบุ๊กนะคะโพสต์ภาพผู้ชายเลยโพสต์ให้เห็นหน้าเลยว่าผู้ชายคนนี้หน้าตาแบบนี้เป็นบุคคลอันตราย
เนี่ยโพสต์เอาไว้เลยแล้วก็บอกว่าเข้ามาทำร้ายคนในบ้านมาขู่ฆ่ายกครัวบอกว่าจะเผาบ้านด้วยตอนนี้ทุกคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยนะคะ
พ่อก็เป็นอัมพฤกษ์แม่ก็ไม่แข็งแรงเมื่อวานแจ้งความแล้วแต่ผู้ชายคนนี้ยังหนีอยู่ทีมข่าวก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะก็ไปคุยกับคนโพสต์คนโพสต์
คือพี่สาวของฝ่ายหญิงที่ถูกผู้ชายคนนี้ที่เป็นอดีตสามีมาทำร้ายอะค่ะ คนที่บาดเจ็บนะคะอายุยี่สิบเอ็ดชื่อว่านางบีเราใช้เป็นนามสมมุตินะคะถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายทีมข่าวของเราไปคุยด้วย อยู่บ้านพ่อแม่ค่ะที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเธอเปิดแผลให้ดูเลยคุณผู้ชมที่ข้อมือซ้ายนะคะ เย็บยี่สิบเข็มอะ แผลยาวเลยเส้นเอ็นขาดอะค่ะมือยังใช้งาน

เขาเข้าใจอย่างนั้นอะ ก็ก่อนนั้นนะคือเข้าใจหนูผิด หนูกับเพื่อนหนูเคยคุยกับเพื่อนผู้ชายไงแต่นะเขามาเห็นแชทเขามาเข้าใจผิดว่ามันจะโอนเงินให้เพื่อนยืมแต่เขาเข้าใจผิดหาว่าหนูเอาเงินนั้นไปให้ผู้ชาย แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้น ตั้งแต่นั้นก็เหมือนเข้าใจผิดมาเรื่อย คุณผู้ชมคะแต่เหตุการณ์มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะคะ

นางบีเขาก็หนีไปนอนบ้านพ่อแม่
เพราะว่ามีปัญหากับนายเอจนอยู่บ้านไม่ได้

เอาขวดน้ำแดงราดพื้นโถงกลางบ้าน

แล้วยังมาทำแบบนี้อีกก็เลยพากันไปแจ้งความ
หลังจากนั้นในเอตามง้อนางบีก็ยอมกลับไปอยู่ที่บ้าน
ต่อมาสิบแปดกันยายนอ้าวมีปัญหากันอีกค่ะ
แล้วรอบนี้ในเอเอามีดฟันข้อมือซ้ายจนเป็นแผลเวอะหวะเลยนะคะ
พี่สาวนางบีเนี่ยต้องไปรับน้องสาวออกจากบ้านมาพาไปหาหมอ
แล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านพ่อแม่แต่ว่าก็ห่างกันแค่ประมาณเจ็ดกิโลเท่านั้นนะคะ
ครับ มีเจ็ดตุลาคมนะครับทีนี้นายเอขับรถมาที่บ้านนะฮะ
ของพ่อกับแม่แล้วก็ไปหาบีนะในมือก็ถือมีดไปด้วย
แล้วก็ตะโกนใส่กันนะครับนายเอนี่ชักมีดทำท่าจะฟัน
แต่ว่าไม่ได้ฟันนะฮะแต่ใช้ปอกมีดเนี่ยตีที่ศีรษะ
ฝ่ายของนางบีเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ พ่อที่เป็นอมพลึกอยู่ด้วยนะครับ
ตอนนั้นนะครับนายเอก็ยังหันมาทำท่าชักมีดคล้ายจะฟันพ่อด้วย
พี่สาวเห็นพอดีนะครับก็เลยตะโกนไว้นะฮะห้ามเอาไว้
นายเอก็หันมีดมาทำท่าจะฟันพี่สาวอีกคนนึงก็เลยต้องตะโกนเรียกคนช่างบ้าน
ให้มาช่วยนะครับนายเอก็เลยออกไปนะครับ
คือพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเดินแทบไม่ได้นะครับ
ต้องอาศัยไม้เท้าช่วยพยุงตัวเองนะครับเพราะว่าเส้นเลือดสมองตีบ
เขามารังความพ่อยังไงมั่งอะไอ้เด็กคนนี้
มา ล่าสุดนะวันที่มา ที่มาตี
ผมก็อยู่กันสามคนพ่อลูกเก็บของบวชหลาน
มันมาก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่ได้ทำไงนะก็มีไม้อันเดียว
มันหันไปมันผมก็คิดว่ามันจะแทงผม
ตายมันแทงก็ตีมันได้ทีนึงในใจอะนะครับ ถ้ามันแทงผมก็ตาย
นี่กล้าทำกระทั่งคนแก่เลยเหรอครับเนี่ย
เป็นคนที่ก้าวร้าวครับผมเป็นคนที่อันตรายอารมณ์รุนแรงร้ายแรงมาก
คิดยังไงก็จะต้องได้คิดอะไรไว้ก็จะต้องทำ
เป็นคนที่ขัดใครใครขัดอารมณ์ไม่ได้
แต่สำหรับตัวเองที่มาเป็นน้องเขยนี่ก็
หลายเรื่องหลายรอบทั้งปืนจี้หัวทั้งมีด
ถอยรถชนขู่ฆ่ามาแล้วหลายรอบ
แต่ด้วยความที่ว่าน้องเราอยู่กับเขา

ที่ล่าสุดก็มาวันที่เจ็ดเข้ามาอารวาส
จะฟันนี่กับพ่อแล้วก็ตีหัวน้องไป

ขู่ฆ่าพี่เหรอครับขู่ครอบครัวพี่

เรามีคลิปเสียงนะที่ว่าทางบ้านของเขาเนี่ยได้ให้เราฟังนะฮะ
ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยขู่ฆ่าอดีตภร
รยาจริงนะครับคุณผู้ชมครับ

ได้เลยว่าความเป็นจริงเนี่ยกูจะทำไม่ทำมึงคอยดู มึงกลัวอยู่อย่างหวาดกลัวแล้วกัน มาแจ้งความมาแจ้งพยายามฆ่าฆ่าฆ่าเลยแจ้งฆ่าเลยกูฆ่าแน่ละไม่คุยกูไม่เคลียร์ยังไงกูติดคุกขอติดทีเดียว
ส่งมาสามคลิปเมื่อเจ็ดตุลาคมหลังจากก่อเหตุ ค่ะ นะฮะแสดงว่ายังขู่อยู่แบบนี้นะครับ
ก็เลยกลัวนะครับไปแจ้งความไว้สองครั้งครั้งแรกยี่สิบห้าสิงหาคม
คืนวันที่นายเอบุกบ้านยามวิการไปราดน้ำแดงกลางบ้าน
ครั้งที่สองคือเจ็ดตุลาคมที่นางบีถูกตีศีรษะแต่คดีไม่คืบหน้า
ทางครอบครัวก็เลยวอนเจ้าหน้าที่ว่าช่วยเร่งจับกลุ่มตัวให้หน่อย
ล่าสุดตำรวจสพลานศักดิ์ได้นำตัวฝ่ายหญิงเนี่ย
ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะไล่ติดตามตัวฝ่ายชายที่ก่อเหตุให้
เพราะว่าครอบครัวเขากังวลไปหมดแล้ว ขู่เหลือเกินนะครับ